โรคหรือเปล่ามาดูเรื่องของการลักลอบ
นำเข้าหมูจากประเทศเพื่อนบ้านแบบผิดกฎหมายค่ะ
มีคนที่ลักลอบเข้ามาแต่เขาบอกว่าไปไม่ถึงไหน
ตำรวจเขามีสายนะคะเขามีสายสืบนะคะ
ตรวจสอบแล้วไปเจอนี่ค่ะหมูเถื่อน

ที่คุณผู้ชมเห็นในตู้คอนเทนเนอร์หมูล้วนเลยนะคะ
เป็นหมูเถื่อนแช่แข็งส่วนมากเป็นหมูสามชั้นค่ะ
ลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านรวมกว่า ยี่สิบเอ็ด ตัน
ถ้าคิดมูลค่าก็ประมาณห้าล้านบาท
การจับกลุ่มสืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากสายข่าว
บอกว่ามีการลักลอบขนเนื้อหมูแช่แข็งจากต่างประเทศเข้ามาทางชายแดนที่มุกดาหาร
ใช้รถพ่วงเทรลเลอร์ขับเข้ามาทางเส้นทางสะพานมิตรภาพแห่งที่สอง
ประสานเจ้าหน้าที่สกัดจับเลยค่ะ
จากการสอบสวนนายศรีสุวรรณกลางประพันธ์อายุห้าสิบหกปีเป็นคนขับรถ
เขาให้การเบื้องต้นบอกตัวเขาไม่รู้
ไม่รู้ว่าในตู้คอนเทนเนอร์มันเป็นสินค้าอะไรเขามีหน้าที่ขับรถ
ตัวเขาเองได้รับว่าจ้างทางโทรศัพท์
ให้ข้ามไปขนตู้คอนเทนเนอร์จากประเทศเพื่อนบ้าน
เมื่อมาถึงไทยและเดี๋ยวจะบอกเส้นทางอีกรอบนะไปขนเข้ามาก่อน
แต่พอสอบไปสอบมานายศรีสุวรรณให้การโดยละเอียดเลยค่ะทีนี้
เขาบอกว่าเขาขับรถจากบริษัทในเขตอุตสาหกรรมโรจนะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อจะไปส่งขนมจำพวกของขบเคี้ยว
พอไปถึงสปลาวหลังจากส่งขนมเสร็จเรียบร้อย
จะกลับเข้าด่านที่ประเทศไทยระหว่างนั้นค่ะ
มีคนจากทางสปปลาวมาเอารถไปขนของ
ตัวนายศรีสุวรรณไม่ได้คิดอะไรเพราะเป็นรถของบริษัท
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีการประสานกันก่อนหน้านี้แล้ว
ระหว่างชิปปิ้งลาวกับชิปปิ้งไทย
พอขนของมาเสร็จเรียบร้อยนายศรีสุวรรณซึ่งเป็นหน้าที่ขับรถ
ขับกลับเข้ามาที่ประเทศไทย
แล้วได้รับการประสานจากคนนำทางให้ไปจอดรอที่สามแยกบ้านโคกสูง
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีรถเข้ามานำทางไปยังจุดขนถ่ายสินค้า
แต่สรุปสุดท้ายยังไม่ถึงจุดหมายเลยค่ะ
มาถูกเจ้าหน้าที่ตรวจค้นแล้วอายัดสินค้าและเปิดออกมา
เป็นแบบนี้เป็นหมูอะค่ะเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่แจ้งความคนขับรถเทรลเลอร์คันนี้
ที่สพมุกดาหารถูกดำเนินคดีข้อหา
ลักลอบขนย้ายเนื้อสุนัขมีความผิดตามพรบโรคระบาดสัตว์
จำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ส่วนของกลางทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัน
เจ้าหน้าที่บอกขออายัดไว้ก่อนจนกว่าสารจะตัดสินจนถึงที่สุด
จากนั้นทางด่านกักกันสัตว์จะส่งตรวจหาเชื้อโรคระบาดของสัตว์ต่อไปค่ะ
ซึ่งขั้นตอนต่อไปจะมีการทำลายของกลางดังกล่าว
การฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาลเพื่อป้องกันโรคต่อไปค่ะ
คือเราไม่แน่ใจนะคะว่าถ้ามีการลักลอบนำเข้ามาเนี่ย
มันก็เป็นหมูที่ตายแบบตายมีโรคหรือเปล่า ก็สรุปแล้วก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาลักลอบขนย้ายเนื้อสุกรนะคะคุณผู้ชมอะมีความผิดไป